ภาวะชายหญิงอ้างตัวเป็นตำรวจส่วนกลาง
ถ้าพูดว่าตำรวจส่วนกลางมาเนี่ยมันจะดูแบบอ๋อ

บุกเก็บสวยสาวร้านนวด

ตำรวจอุดรแต่ไปเก็บสวยหนองคาย

งามไส้เขาล่ะกล้องวงจรปิดที่หน้าร้านนวดจับภาพเอาไว้ได้ครับที่จังหวัดหนองคาย
ผู้ชายสวมเสื้อกั๊กสีน้ำตาลนะครับ
ทำไมรู้ว่าเป็นตำรวจทำไมคิดว่าเป็นตำรวจที่

ส่วนผู้หญิงร่างทวมนั่งอยู่ด้วยนะครับ
สักพักผู้หญิงคนนี้ผู้เสียหายนะฮะ
อยู่ที่ร้านนี้ก็เดินเข้าร้านไป ครับ
แล้วผู้ก่อเหตุผู้หญิงร่างทวมนี้ก็เดินตามเข้าไป
มีกระดาษกับปากกาอะไรด้วยนะนะฮะ
สพเมืองหนองคายเมื่อวันที่แปดสิงหาคมที่ผ่านมา

ชายหญิงคู่นี้ อ้างตัวว่าเป็นตำรวจมาจากส่วนกลางนั่นแน่
ต่อไปนี้ต้องส่งค่าคุ้มครองนะเดือนละหนึ่งพันบาท
ถ้าไม่ให้จะโดนจับนะครับกลัวสิเจ้าของร้านกลัว
จ่ายให้ห้าร้อยบาทอะไอ้คู่คู่นี้ก็กลับไป

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปหาเลยครับไปหาพี่ที่ร้านนวดนะครับผู้เสียหายเนี่ย
เจ้าของร้านนวดให้ข้อมูลบอกว่า จริงๆอะรถยนต์มาสองคันนะ
หนึ่งในนั้นเป็นฟอร์จูเนอร์สีขาวจำได้จำเลขทะเบียนได้ด้วยแต่จำได้แค่เลขนะ
นะฮะแล้วไม่ใช่ร้านเธอนี่คันนี้ฮะมาคันนี้โอ้โหมาสลูเลย
ไม่ใช่ร้านเธอร้านเดียวนะครับ โดนไปแล้วไม่ต่ำกว่า สิบห้า ร้าน
แล้วขู่ด้วยนะจะมาทุกเดือนนะ จะมาทุกเดือน
กินก็ลำบากอยู่แล้วมันเจออะไรแบบนี้
ล่าสุดพลตำรวจโทยันยงเวทโอสถครับ

ท่านยอมรับอย่างลูกผู้ชายอย่างชายชาติตำรวจเลย
ผู้ชายในคลิปเป็นตำรวจจริง ค่ะ
ยศดาบตำรวจสังกัดสพเมืองอุดรธานี
ส่วนผู้หญิงตรวจสอบอยู่ว่าเป็นใคร
เดี๋ยวถ้าตรวจสอบแล้วแน่ชัด
นะครับ กระทำความผิดจริงใช่ไหม
เล่นทั้งวินัยเล่นทั้งอาญา

ภาคสี่ยอมรับเองเลยนะ ค่ะนะคะ